เครื่องบินเนี่ยมาแล้วนะคะเครื่องบินกองทัพอากาศ
แล้วก็บอกว่าคนไทยเดินทางมาอีกหนึ่งร้อยกว่าชีวิตเลยค่ะ
ใช่นะครับดูบรรยากาศกันซะหน่อยนะฮะ
เพราะว่าตั้งแต่ช่วงหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ

ได้นำคนไทยจากอิสราเอล หนึ่งร้อยสามสิบ คน
นี่นาทีที่เครื่องลงแตะผืนแผ่นดินไทยนะครับ
แล้วก็โอ้โหญาติมิตรของแรงงานไทยของเราก็รอ
แรงงานไทยจะลงมาจากเครื่องจะเห็นสีหน้าสีตากันแล้ว

นี่ตอนมาถึงท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองนะครับ
ก่อนหน้านี้ออกจากท่าอากาศยานานาชาติเบนกูเรียนอิสราเอล
ในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
เครื่องบินของกองทัพอากาศนะฮะ
หลายคนสงสัยโอ้โหทำไมใช้เวลาในการเดินทาง
นานกว่าเที่ยวบินพาณิชย์อีก

เพราะปกติถ้าเกิดเที่ยวบินพาณิชย์ก็คือประมาณแปดชั่วโมง แปดเก้าชั่วโมงนะฮะ
แต่ทีนี้มันมีเรื่องของเส้นทางไงคุณ
เส้นทางที่ต้องเลี่ยงกับบางประเทศ
ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลนะครับ

ในการที่จะขับเครื่องยาวนานกว่าเครื่องบินพาณิชย์อื่นด้วยนะครับ
ส่วนคนไทยที่เดินทางมากับเที่ยวบินของกองทัพอากาศนี้

มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยจากการหกล้มก่อนหน้า

มีอาการขาเจ็บและแขนหักผ่าตัดเรียบร้อยแล้วหนึ่งคนนะครับ

แล้วก็ในไฟล์นี้มีเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบหนึ่งคน
ซึ่งเป็นลูกของข้าราชการสารทูตไทย
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นผู้ชาย๑๒๗คน
แล้วก็เป็นผู้หญิงสองคน

ให้การต้อนรับแล้วก็ทางญาติมิตรมารอต้อนรับอยู่
ก็ทำการตรวจสอบสิทธิ์ก่อนเดินทางไป
สถาบันบำราชนราดูลตรวจสุขภาพร่างกาย

ทีนี้ได้มีโอกาสในการพูดคุยกับแรงงานไทยที่กลับมาในกลุ่มนี้
คุณโชคชัยยงโพนะฮะบอกว่า
ผมทำสัญญาไปทำงานอิสราเอลห้าปีสามเดือน

อยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าไม่ถึงสิบกิโลเมตร
และในจังหวะที่เกิดเหตุนะฮะกลุ่มฮามาสบุกเข้ามา
ทำให้ต้องซ่อนตัวในห้องแบบเงียบนานถึงสองวัน
โอ้โหตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกนอกจากพ่อแม่

แล้วก็เป็นวินาทีที่ถือว่าพูดยากมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ฉนวนกาซ่าไม่ไม่ไม่ถึงสิบโลครับพี่ครับ
ไม่ถึงสิบกิโลมองก็เห็นชัดเลยครับเหตุการณ์เห็นทั้งหมด
แล้วก็นาทีที่กลุ่มฮามัดบุกเข้าไปที่แคมป์พวกผม
มันจะเป็นลักษณะว่าแคมป์พวกผมมันจะมีรั้วข้างหลังติดไว้ครับ
ซึ่งเขายิงกาดเข้าไปนาทีนั้นพวกผมได้แต่หลบอยู่ในห้องครับพี่
อยู่เงียบพูดถึงว่าถ้าอาวุธเขาครบมือเข้าไปได้ถึง
พวกผมก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ไหมพี่
คืนวันที่เจ็ดคืนวันที่แปดนี่คือปิดไฟทั้งแคมป์ครับ
แล้วก็ล็อกห้องอยู่เงียบๆครับจงแล้วก็อัปเดตสถานการณ์กับทางข่าวอยู่เรื่อยๆครับ
เราต้องตามข่าวสองวันแรกนี่แทบไม่ได้นอนครับพี่
คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ว่าเรามาเจอสถานการณ์อะไรอย่างนี้ครับ
เหตุการณ์อะไรแบบนี้ครับพี่ นาทีมันคือนาทีชีวิตที่พูดยากครับพี่
มาถึงวันนี้ผมดีใจมากๆครับขอบคุณสื่อและทีมงานทุกท่านครับผม

นี่แหละคำพูดของแรงงานไทยท่านหนึ่งนะครับ
จริงยังมีแรงงานไทยอีกหลายท่านที่นักข่าวของเราได้สัมภาษณ์นะครับ
แล้วก็เปิดเผยถึงวินาทีชีวิตเมื่อตอนที่อยู่อิสราเอล

พอกลับมาคุณผู้ชมจะได้เห็นข่าวเกี่ยวกับคลิปมากขึ้นนะ
ใช่ฮะเพราะเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปให้คุณผู้ชมดูนะว่าแรงงานไทยที่ตอนที่อยู่ที่นั่นเขาเสี่ยงภัยขนาดไหนนะฮะ
คุณผู้ชมฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสุทินคลังแสงบอกว่าก็ดีใจนะฮะ
เห็นคนไทยกลับมาโดยสวัสดิภาพนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังมีคนไทยที่รอคอยการกลับมาอยู่อีกจำนวนมาก
อุปสรรคก็คือพื้นที่นั้นยังมีการสู้รบนะฮะ
การเดินทางจากที่ต่างมาถึงสนามบินยากลำบากนะครับ
ซึ่งรัฐบาลก็ได้เร่งอบพยพตั้งแต่วันแรก
แต่ปัญหาคือทางอิสราเอลไม่อนุญาต
ต้องรอการอนุญาตจากทางประเทศอิสราเอลก่อนนะครับ
อกจากนี้รัฐบาลกำลังคิดแผนใหม่อยู่
เพื่อไปช่วยลำเลียงคนไทยจากประเทศอิสราเอล

จอแดนซาอุดีอาราเบียดูไบไซปรัส
และถึงจะเดินทางกลับมาอย่างประเทศไทยนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าตอนนี้มีคนลงทะเบียน
เพื่อที่จะยื่นความประสงค์ขอกลับไทย เจ็ดพัน กว่าแล้วนะฮะ

รัฐบาลตั้งเป้าจะพาคนไทยกลับมาให้ได้อย่างน้อย
วันละ สี่ร้อย คนภายในสิ้นเดือนนี้ต้องมีคนไทยกลับไม่มาไม่น้อยกว่า เจ็ดพัน คนนะครับ
ส่วนสำหรับเครื่องบินแอร์บัส สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย ของกองทัพอากาศลำนี้นะฮะ
จะเดินทางไปรับคนไทยที่อิสราเอลอีกครั้งในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ
ส่วนตัวเลขผู้โดยสารจากเที่ยวบินดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
ก็อยู่การระหว่างรวบรวมว่าจะสามารถพาคนไทยกลับมาเพิ่มเติมได้อีกหรือไม่

เพราะว่านายกเศรษฐาพูดถึงเรื่องของเที่ยวบินต่างนะครับ

มาที่สุวรรณภูมิ สองร้อยห้าสิบ คน แล้วก็พรุ่งนี้อีก สองร้อยห้าสิบ คนด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็ที่เห็นเนี่ยว่าแรงงานไทยที่เดินทางมาถึง

แต่ก่อนที่จะไปดูที่สถาบันบำราชดูนายก
ที่คุณบุ๊กบอกเนี่ยว่านายกมีการหารือกัน
เมื่อเช้าเขามีการประชุมคณะกรรมการ
ข้าราชการตำรวจกตรนั่นเองนะคะ
นายกเศรษฐาเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เข้าประชุมกตรครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ร่วมกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ ตร.นี่ฮะ
พอจังหวะก่อนเข้าไปนักข่าวก็เรียก
ท่านนายกท่านนายกขอสัมภาษณ์หน่อยท่านนายกก็หันมานะ
ใช่ค่ะก็หันมาแล้วก็ได้พูดถึง แรงงานไทย
ที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอลนะคะ
แสดงความยินดีเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
มันก็ต้องเป็นไปตามสเต็ปแหละค่ะคุณผู้ชม
ของเราช่วยเรื่องเกี่ยวกับการจัดหางาน
เดี๋ยวอยากให้ลองฟังที่นายกให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าหน่อยค่ะ
นายกคนไทยกลับมาแล้วยินดีคนไทยที่กลับมาไหมครับ
นี่แหละครับก่อนเข้าประชุมนะท่านก็พูดนิดเดียว

ต้องค่ะแล้วก็บอกถึงตารางเที่ยวบินนะ
จะต้องจัดหาให้มากกว่าสามสิบสองเที่ยวบิน
เพื่อรองรับคนงานไทยที่กำลังจะกลับมา
แต่ทีนี้พอเข้าไปประชุมกรตรเสร็จแล้ว
ตอนออกมาอีกรอบนึงไม่ได้ให้สัมภาษณ์
ประชุมแป๊บเดียวนะฮะออกมาไม่ได้ให้สัมภาษณ์

วันนี้ต้องเดินทางไปจีนด้วยนะฮะ